ไปนี้ก็อุกอาจจริงครับเพราะว่ากลางวันแสกครับ
ลูกทำร้ายแม่บังเกิดกล้าวใช้คราดตีแม่จนอาการสาหัส
หลังจากนั้นลูกคนนี้ฮะแก้ผ้าแก้ผ่อน
หนีตำรวจไปซ่อนตัวอยู่กลางป่า
จะจับเขาได้ไหมไปลุ้นพร้อมกันฮะ
สิ้นลายครับโดนจับได้ในที่สุดนะฮะ
ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบปีนายสมชายครับ
แล้วคือย้อนกลับไปตอนที่จับได้

ยังยิ้มอยู่อีกเหรอ ยิ้มตลอดครับ
เดี๋ยวดูนะครับเนี่ยยิ้มยิ้มจังหวะนี้
เสร็จปั๊บเดี๋ยวดูตอนที่เขาขึ้นท้ายรถหน่อย
ขึ้นท้ายรถก็ยังยิ้มนะฮะ
คือโอ้โหนี่คุณรู้ไหมเนี่ยว่าคุณตีแม่คุณ

นี่ครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้
ลูกชายคนนี้คือใช้คราดตีแม่จนอาการสาหัสนะครับ

คือเดินโทงเทงเป็นชีเปลือยเลยนะครับ
พื้นที่นี้หมู่บ้านโนนกุจจับในพื้นที่ตัวเมืองเลย

ตำรวจไปพร้อมกับอุปกรณ์ไม้งามสยบคนคลั่งฮะ
ก็ช่วยกันไล่จับสุดท้ายจับได้ในที่สุดนะครับ

เดี๋ยวคุณผู้ชมและคุณมิ้นลองฟังดูนะฮะว่า

ว่าเขาทำอะไรกับแม่ปรานีแม่แท้แม่บังเกิดเกล้าของเขา

ของเนาะ หมดเนี่ย โอ้ย

แม่ลงไปรู้ตัวไหมครับพี่ พี่ครับ
จำเราได้เฉยเลยเว้ยชาวบ้านน้องปอนตัวนี้
มีแต่เสียงถอนหายใจว่าเฮ่อแล้วก็ก้มหน้าครับ

ไม่รู้จะพยายามคิดสั้นหรือเปล่าอาจจะเพิ่งสำนึกผิดแล้วแบบ
เออเราทำร้ายแม่ไปเหรอเนี่ย

แต่คงไม่หรอกครับเพราะว่าคือคุยเท่าไหร่ไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัวเลยครับ
เอาคุยกับเจ้าตัวไม่รู้เรื่องไปคุยกับพ่อเขาหน่อยก็แล้วกัน
คุณพ่อประยูนครับคุณพ่อบอกว่าลูกชายคลั่งยาบ้าบ่อย
นี่คือที่มาฮะ ที่พ่อและแม่ต้องสูญเสียลูกทั้งคนเพราะยาบ้าครับ
ตกเป็นธาตุยาบ้าทุกครั้งพังข้าวของทำร้ายแม่โดยเฉพาะเมื่อไหร่ขอเงินแล้วแม่ไม่ให้
วันนี้ก็เหมือนกันจะเสพยาแล้วก็จะกินเหล้าพอขอเงินแม่ถูกแม่ดุแม่ด่า
ก็เลยโมโหแล้วไปคว้าคราดฟันเข้าไปโดนสะโพกแม่หนึ่งครั้ง
ฟาดอีกทีโดนไปที่หลังแม่อีกหนึ่งครั้ง
คือคุณแม่อยู่โรงพยาบาลแล้วครับคุณพ่อก็เลยต้องเล่าให้เราฟังแทนฮะ
ถ้าสมมุติว่าเดือนหนึ่งนี่เป็นกี่ครั้งครับ?
โอ้ยเดือนหนึ่งประมาณ สิบห้าครั้งขึ้นหรอก
กว่าครั้งขึ้นเลยเนอะแล้ววันนี้นี่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงลุงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ผู้แม่เนี่ยพูดอะไร เนี่ย ทำร้ายของทำร้ายอะไร

ไม่มีเนอะไม่มีเป็นเป็นคล้ายว่าเมาอารวาสคุ้มข้างไปเอง
ค่อนข้างประจำเลย
เมาแล้วอารวาสเป็นประจำเลยครับ
คือเท่าที่ดูท่าทีน่าจะแปลกแล้วล่ะ
เพราะว่ายิ้มตลอดเลยตั้งแต่ตอนที่แก้ผ้าไปจับได้ในป่า
แล้วก็ตอนท้ายรถคือแจกรอยยิ้มเต็มที่
อาการแบบนี้มีอาการทางจิตหรือไม่
ก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลจิตเวชเลยราชนครินทร์ด้วยนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลต้องตรวจสภาพจิตก่อนว่าปกติดีหรือเปล่า
ตอนที่ก่อเหตุเนี่ยมีสติรู้ตัว ว่าแม่เนี่ย

รอให้กระบวนการการรักษาเสร็จสิ้นก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะได้เริ่มต้นกระบวนการทางกฎหมายต่อไป